ที่จังหวัดตรังนะคะ คราวนี้เป็นเหตุที่
คือมันมีคดีอุ้มฆ่าน้องบาสวัยสิบเจ็ดปี
ทีนี้ปรากฏว่ามีนายตำรวจชั้นภูมิกับการเลยนะคะ
แอบไปมอบตัวคุณผู้ชม
หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยแหละค่ะ
จากกรณีที่มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนร่วมกันอุ้มฆ่าน้องบาสวัย สิบเจ็ด ปี
ลากศพไปโยนทิ้งน้ำใต้สะพานคลองลำพูราในอำเภอเมืองตรัง
ช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะชุดสืบสวนสอบสวนและตำรวจวิทยาการ
เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในหมู่สี่ตำบลวังใหญ่

ซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านของนายวิชาณหนูศรีคงวัยห้าสิบสามปี
พ่อของแฟนสาวผู้ตายค่ะ
ก็ไปพบหลักฐานที่อาจจะเกี่ยวยงกับคดีได้เป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะคราบเลือดภายในห้องนอนของลูกสาว
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นคราบเลือดของผู้ตาย
ก็มีการนำไปตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เทียบเคียงกับผู้ตายด้วยนะคะ
ทีนี้ต่อมานายวิชาญเจ้าของบ้านเนี่ยไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ให้การรับสารภาพบอกว่าตัวเองเป็นผู้ทำร้ายแล้วก็อุ้มฆ่าน้องบาส
โดยเป็นการกระทำที่ทำคนเดียวค่ะ
สาเหตุก็คือที่เราเคยรายงานกันไปว่า
กลับมาเนี่ยเห็นน้องบาสบุกเข้ามาปลุกปล้ำลูกสาวถึงในบ้าน
ก็เลยบันดาลโทษะทำร้ายจับตัวไว้แล้วก็นำตัวขึ้นรถยนต์
ไปยิงทิ้งในจุดเกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดตรัง
คือคดีนี้ที่เขามองว่าค่อนข้างโหดนะฮะ
เพราะว่ามีการมัดมือมัดเท้าจ่อยิงหัว
แล้วก็เอาศพไปโยนทิ้งน้ำใต้สะพานคลองลำพูรานะครับ
ทีนี้พลตำรวจโท รณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
เขาบอกว่าเขายังไม่เชื่อว่านายวิชาญคนนี้จะก่อเหตุคนเดียว
ก็เลยมีการยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดตรังให้พิจารณา
ออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุค่ะ
โดยเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรหนึ่งนาย
ชั้นประทวนสองนายและพลเรือนอีกสองคน
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตรตรองไว้ก่อน

และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายและเสรีภาพ
ซึ่งก็มีรายงานด้วยนะคะว่าสารจังหวัดตรังพิจารณาแล้ว
ออกหมายจับพันธ์ตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ
เป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูทรจังหวัดยะลาค่ะ

สังกัดกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
ดาบตำรวจชัยธวัฒน์กิติเวชวรกุล
สังกัดกองบังคับการตำรวจภูทรตรัง
รวมถึงนายวิเวกชัยชนะและนายศักดิ์นรินอ่อนช่วยด้วยนะคะ
คือคดีนี้ที่ทั้งตำรวจแล้วก็หลายคนไม่เชื่อว่าจะทำคนเดียวได้นะครับ
เพราะว่าเป็นการอุ้มฆ่าข้ามจังหวัด
แล้วก็เป็นเหตุที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ดังนั้นก็เลยไม่เชื่อนะครับว่าพ่อของฝ่ายหญิงจะเป็นคนทำคนเดียว

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะลาพันธุ์ตำรวจเอกรัฐวี
เข้ามามอบตัวแล้วนะคะกับพลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลา
แต่ว่าเข้ามามอบตัวเพื่อขอต่อสู้คดีค่ะ
เรื่องต้นปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ก็ถูกควบคุมตัวไว้และลงบันทึกจับกลุ่มที่สพเมืองยาลา
ก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีที่สพเมืองตรังนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองตรังบอกว่า
พันธุ์ตำรวจเอกรัฐระวีที่ถูกออกหมายจับและเข้ามอบตัวเนี่ย
มีศักดิ์เป็นญาติฝ่ายแม่แฟนสาวของผู้ตายด้วย